คะต้องบอกว่าเอาแล้วค่ะเอาแล้วเอาแล้ว
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยงานน่าจะเข้าพี่แจ๊คแล้วแหละ
เนื่องในโอกาสครบรอบสามปีระหว่างจ๊ะกับแจ๊คนะคะคุณผู้ชมค่ะ
สาวจ๊ะเนี่ยก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือ จะมาเซอร์ไพรส์

เออก็เลยจะมาเช็คซะหน่อยว่าเออเป็นยังไงบ้างเนาะ
ปรากฏว่าคุณผู้ชมเจอพริตตี้สาวส่งมาหาพี่แจ๊คนะคะ
ก่อนที่พี่แจ๊คเนี่ยจะตอบตัดบทไปว่าไม่รู้จักกัน
งานนี้สาวจ๊ะบอกผ่านบันเทิงไทยรัฐเลยนะคะว่า
ปรี๊ดแตกสิคะเจอขนาดนี้

ก็คือฝ่ายนั้นเนี่ยเขาทั้งขาวทั้งสวยเครื่องมาแน่นมาเต็มมาก

ถูกแต่ก็นะการกระทำแบบนี้เนี่ยเธอก็บอกว่ามันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่
ก็น่าจะรู้นะว่าพี่แจ๊คเขามีเจ้าของแล้ว
แล้วต้องขอชื่นชมพี่แจ๊คนะที่ซื่อสัตว์มาโดยตลอด
คือคบกันสามปีจ๊ะบอกว่าพี่แจ๊คเนี่ยไม่ค่อยออกนอกลู่นอกทางนะคะ
แต่ก่อนหน้านี้มันก็มีกระแสข่าวใช่ไหมล่ะคุณผู้ชม
แต่ด้วยความว่าพี่แจ๊คก็ซื่อสัตว์ไง

เขาบอกว่าของมาเยอะมาก
ทั้งโอ้ตายตายเป็นใครก็ปรี๊ดนะแต่ว่าก็ถือว่าโชคดีกันไปนะ
ที่แบบว่าพี่แจ๊คเขายังคงซื่อสัตว์กับความรักครั้งนี้นะคะ